มาดูเรื่องราวบนท้องถนนขับซิ่งขับเร็วขับแรง

เรื่องนี้โลกโซเชียลเขาเอาคลิปมาเผยแพร่อยู่ในโลกโซเชียลเลยฮะ
แล้วก็ทั้งประนามผสมกับสมน้ำหน้านะฮะ
ไปดูคลิปแรกกันก่อนเลยนะครับ
รถเก๋งสองคันขับแข่งกันมาไล่บี้กันมานะครับ
ทั้งคันเหลืองและถ้าอีกคันนี้น่าจะเป็นคันสีออก
เนี่ยคันที่ตามมาเนี่ยเขียวไหมเออนะครับ
ฝั่งขาเข้าเมืองบริเวณหน้าโรงพยาบาลลานา
จากนั้นนะครับก็ทำให้รถเก๋งคันสีเหลืองเนี่ย
การขับขี่ในลักษณะนี้อันตรายมาก
มันอันตรายกับคนที่เขาไม่รู้อิโน่อีเหน่บนท้องถนน
ที่เขาขับรถมาแบบถูกต้องตามกฎหมายนะ
เห็นอีกคันไหมที่รถสีเหลืองมันเสียหลักแล้วไปปาดหน้าเขา
ก็เกือบนะอุดหวิดอยู่เหมือนกันนะครับ
ออกมาชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นบอกว่าขณะนี้เนี่ย
กำลังอยู่ในระหว่างการติดตามตัวของคนที่ขับรถแข่งกัน
มาสอบสวนดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
เพราะว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดกล้องหน้ารถชัดเจนเลยนะครับ

ที่ทำให้หลายคนบอกนี่มันรถไฟหรือเปล่าคุณ
ต่อท้ายขบวนเป็นแถวแบบนี้เป็นอุบัติเหตุ
ซ้อนอุบัติเหตุเพราะทำให้มีรถชนกันถึงเจ็ดคันรวดเลยนะครับ
เกิดขึ้นที่ถนนมิตรภาพตรงข้ามวิทยาลัยเทคโนโลยี
พนมวันขาเข้าตัวเมืองตำบลบ้านโพอำเภอเมืองครับ
รถบัตรนำเที่ยวมีนักท่องเที่ยวเต็มคันสภาพกระจกหน้าแตก
พุ่งชนท้ายรถกระบะฟอร์ดเรนเจอร์สภาพด้านหน้าและท้ายพังยับเยินพลิกตะแคง
หัวทิ่มลงร่องน้ำกีดขวางผิวจราจร

ขณะเดียวกันนะครับก็พบรถกระบะและก็รถเก๋งอีกห้าคัน
อยู่ในสภาพที่ถูกชนท้ายต่อกันเป็นงูเลยคุณ
เออนะครับต่อกันเป็นทอดพังเสียหายไปหมดเลยนะครับ
ตำรวจสพจหท้องที่เกิดเหตุตรวจสอบ
แล้วก็รวบรวมพยาหลักฐานแล้วก็เร่งเคลียร์ผิวการจราจร
เรื่องต้นทราบว่าขณะเกิดเหตุมีรถยนต์สัญจรหนาแน่น

รถกระบะและรถเก๋งคันที่อยู่ด้านหน้าต้องหยุดรถกระทันหัน
ทำให้รถคันหลังรวมถึงรถบัสนำเที่ยว
วิ่งมาด้วยความเร็วเบรกกันไม่อยู่ครับ
พุ่งชนท้ายกันเป็นแถวเลยนะฮะ
โชคดีที่อุบัติเหตุครั้งนี้ไม่มีใครได้รับอันตรายถึงแก่ชีวิต
แต่ก็ทำให้การจราจรติดขัดนะครับ

โดนทั้งข้างหน้าโดนทั้งอัดท้ายอีก